ที่ขอนแก่นค่ะมันก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้บ่อยอะนะ
คนเมายาบ้าแล้วก็คลุมคลั่งนะคะ
ผู้ชายคนนี้เมายาบ้าเอาสปาต้าฟันผู้ชายคนนึง
ตอนที่เขากำลังจะเดินกลับบ้านไม่รู้เรื่องอะค่ะ
เขาก็ได้รับบาดเจ็บสุดท้ายตำรวจก็รวบตัวคนที่ก่อเหตุได้
แล้วบาดเจ็บขนาดไหนเขาโดนฟันที่ข้อศอก
จนแบบมันลึกถึงกระดูกอะพี่อุ๋ย

เดินกลับบ้านกำลังเดินกลับบ้านโดนคนเมาฟัน

นายธนพัฒน์สมคำอายุสามสิบเจ็ดค่ะ
เขาเอามีดฟันนายเกียรติยศอายุ๒๕

ศอกซ้ายเนี่ยเห็นกระดูกเลย
ก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปหามีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ก็ทั้งในบ้านของผู้ก่อเหตุทั้งในครัว

สักพักนึงนะคะ
ญาติที่อยู่บ้านตรงกันข้ามเอามีดมาให้
นี่ค่ะมีดสปาต้ายาวสักหกสิบเซนได้
เอามาให้กับตำรวจบอกนี่ไงเจอแล้วนี่ไง
มีดที่นายธนพัฒน์ใช้ก่อเหตุเอาไปซ่อนไว้บ้านญาติ

นี่ค่ะตำรวจเลยนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก

ใช่เนี่ยอยู่ดีคุ้มข้างเอามีดใหญ่ยาวขนาดนี้ไปฟันคน

แล้วก็ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดก็แน่นอนอะ

ตัวคนเจ็บบอกว่าช่วงบ่ายเมื่อวาน
ชาวบ้านเขาก็ร่วมกันแห่ผ้าป่าสามัคคีเข้าวัด
นายธนพัฒน์ผู้ก่อเหตุมาก่อกวนขบวนผ้าป่า
ทะเลาะกับญาติของเพื่อนเขา
แล้วก็ไปคว้ามีดมาฟันจนเขาเจ็บนะคะ
ตอนนั้นตัวคนเจ็บกับชาวบ้านก็พยายามที่จะห้าม
ไม่ให้มันบานปลายเพราะว่ากลัวว่าจะไปก่อเหตุอะไรกับคนอื่นอีก
สุดท้ายผู้ก่อเหตุยอมกลับบ้าน

ทุกคนที่แห่ขบวนผ้าป่าเขาก็เข้าวัด
พอขากลับต้องผ่านหน้าบ้านของนายธนพัฒน์

ตัวคนเจ็บบอกว่าไม่ได้จะหาเรื่องนะแค่จะเข้าไปคุย
แต่มีเด็กปลีจะไปทำร้ายนายธนพัฒน์
ธนพัฒน์ก็วิ่งไปเอามีดมาฟันเขาเฉยเลย
จนเขาได้รับบัตรเจ็บเห็นแบบกระดูกเลยค่ะ

นะครับผมแต่ผมก็เรียนไปหามละ
แล้ววันนี้เราเลยแลนไปเอามีดในบ้านเพื่อนมาก่อนไหม
มีเพื่อนคนเจ็บที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ

จนบาดเจ็บที่แขนแล้วก็หนีไป
จากนั้นเอามีดไปเก็บที่บ้านแล้วไปอยู่ที่บ้านอีกหลังนึง
พอนายพิพัฒน์กับเพื่อนรู้ข่าวก็ไปถามนายธนพัฒน์ว่าไปทำนายสมพรทำไม
ธนพัฒน์ไม่ตอบบ่ายเบียงพูดเรื่องอื่น
จนทะเลาะกับเด็กอีกคนเด็กอายุแค่สิบสามสิบสี่เองคุณผู้ชมยังไปทะเลาะกับเขา
ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่หยุดนายธนพัฒน์วิ่งไปเอามีด
จะมาทำร้ายทุกคนเลยนะคะทุกคนก็พากันวิ่งหนี
ตอนที่ทุกคนกำลังจะกลับอะแล้วต้องผ่านซอยบ้านของนายธนพัฒน์อะ
นายธนพัฒน์วิ่งออกมาพร้อมมีดสปาต้าแล้วฟันเข้าที่แขนของนายเกียรติยศค่ะ

เพราะว่าก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ ตัวอันตรายเลยครับ
ที่ผ่านมานี่บอยมีประวัติยังไงบ้างครับเป็นคนยังไง ก็เขาเล่น
เกี่ยวกับพวกยาเสพติดนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่พูดถึงการล้างแค้นแก้แค้นเนี่ยต้ายืนยันว่าจะไม่มีเหรอลูก
ไม่แน่ใจครับวันนี้ ไม่ใช่ผมนะครับ กลัวเป็นเขาอีกครับ
น้องสาวคนเจ็บนางสาวกิติยาอายุยี่สิบสามปียืนยันว่าครอบครัวไม่ไกลเกลี่ยเด็ดขาดนะคะ
ทางผู้ก่อเหตุต้องชดใช้เยียวยาเพราะว่าพี่ชายเขาเป็นช่างไฟ
ได้รับค่าจ้างวันละห้าร้อยแล้วเนี่ยเขาเจ็บขนาดนี้ถ้าถึงขั้นพิการขึ้นมา
ใครจะรับผิดชอบผู้ก่อเหตุก็ต้องได้รับโทษสูงสุดด้วยค่ะ

ก่อนจะฟันเนี่ยญาติเรากับมือมีดไม่ได้มีปัญหากันมาก่อน

เขาคล้ายเมายาด้วยค่ะ

เมานี่หมายถึงเมาสุราหรือเมาอะไร
ก็ทั้งสุราทั้งทั้งยาเสพติดนี่แหละค่ะ
หนูก็ไม่ทราบสาเหตุค่ะเพราะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด

ใช่ค่ะอยู่ดีก็วิ่งออกจากซอยมาฟันเลยค่ะ

บอกว่านายธนพัฒน์รับสารภาพว่าก่อเหตุฟันเพื่อนบ้านจริง

แต่ว่าก่อนก่อเหตุก็เสพยาบ้าจริง

ตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ

ข้อหาพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
แล้วก็ฝากขังตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ